ช่วงนี้รถกระบะดูเหมือนยังมีประเด็นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ขับรถกระบะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการจอด
คือที่จังหวัดสงขลาค่ะก็คือมีเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
คนนึงเนี่ยขับรถกระบะ ไปจอดอืม
ทีนี้บังเอิญจอดล้ำเส้นของเพื่อนบ้าน
เขาขีดเอาไว้ไม่ให้จอดล้ำเข้ามา

ก็ปรากฏว่าเพื่อนบ้านก็คงจะไม่พอใจ
ไปเอาขี้เท่าเผากระดาษโทษนะคะเผากระดาษเงินกระดาษทองด้วยนะ

เท่าเผากระดาษให้คนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

แล้วภาพกล้องวงจรปิดมันจับภาพเอาไว้ได้
เจ้าของรถกระบะเขาก็เลยไปแจ้งความค่ะ
เจ้าของรถกระบะก็คือนายพิพบเจียนวงตระกูลอายุหกสิบปีนะคะ
เขาเอาไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพหาดใหญ่

ที่ถือปี๊บเอาขี้เท่าเผากระดาษเงินกระดาษทองให้บรรพบุรุษ

เทใส่กระโปรงหน้ารถกระบะของเขา

โดยไปแจ้งความข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ตำรวจก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมอยู่เขาถึงจะมาเทขี้เท่าใส่หน้ารถล่ะ

คงเป็นเพราะนายพิพบเนี่ยจอดรถกระบะล้ำไปที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้
ซึ่งจริงแล้วก็ล้ำเข้าไปนิดเดียวเองนะ
ถ้าดูตามปกติแล้วเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ย
เขาจะห่วงพื้นที่หน้าบ้านมาก
เขาจะวางสิ่งของกั้นเอาไว้
กันไม่ให้รถคันอื่นมาจอดตลอด
ก็เลยคิดว่าคงโมโหที่นายพิพบจอดรถกระบะล้ำเข้าไป
เอาขี้เท่ามาโปรยใส่หน้ารถแบบนี้

ก็ไม่รู้ว่าขี้เท่าผสมอะไรมาบ้าง

ก็เลยมาแจ้งความทิ้งไว้ก่อน อืม คือคนอื่นทุกคนมาจอดรถขวางหน้าบ้านเขาไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมพูดมาหลายครั้งแล้ว หน้าบ้านคุณเขาอยู่แค่เมตรหนึ่งเท่านั้นเอง
เขาจอดที่จอดรถที่เทศบาลมาตีเส้นให้ ถ้าทุกคนไม่ให้เอาถังเอาสิ่งขีดขวางมากั้นเนี่ย ผมอยากจะถามว่า คนที่มีรถเนี่ยรถจะไปจอดที่ไหน

ไม่ได้จอดรถหน้าบ้านเขาเพียงแต่ว่า
เมื่อคืนที่จอดเนี่ยบังเอิญ
ไอ้รถที่จอดหน้าบ้านผมเนี่ย

ผมก็เลยเลยหัวไปบ้านเขาแค่

แต่โดยปกติเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย
เขาจะไล่ทุกคนที่มาจอด
และโดยเฉพาะการเอาสิ่งกีดขวางมาตั้ง

มาใช้กฎว่าใครตั้งของหน้าบ้านเนี่ย

พนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม

ตั้งใจจะเรียกตัวคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้าน

แต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านก็เก็บตัวเงียบภายในบ้านนะคะ
มีเพียงหญิงสูงอายุที่คิดว่าน่าจะเป็นแม่

แต่ตัวแม่เองก็บอกไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น

ทีนี้มีเพื่อนบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกัน
เล่าให้ฟังแอบมาเมาส์ข้อมูลให้ฟัง
บอกว่าเคยเจอเหมือนกัน

เอาขี้หมาแล้วก็ขยะมาทิ้งไว้หน้าบ้านหลายครั้งค่ะ

ซึ่งสาเหตุก็น่าจะมาจากปัญหาการจอดรถล้ำเข้าไปหน้าบ้านนี่แหละ บ้าน
บ้านเฮียเขาเคยโดนเป็นพวกขยะ
ขยะมั่งขี้หมามั่งแล้วผมก็เอากลับไปไว้หน้าบ้าน อ๋อครับ
หลังจากนี้ตำรวจก็บอกว่าเตรียมจะออกหมายเรียกเพื่อนบ้านคนนี้
รับทราบข้อกล่าวหาฐานทำให้เสียทรัพย์นะคะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะเจรจาหาข้อยุติกันต่อไปค่ะ